ท่านประธานที่เคารพ ผมนายวิรัต รัตนเศรษฐ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐนครราชสีมา
ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า ตลอดระยะเวลาสองวันเต็มๆ
ที่ได้มีโอกาสได้ฟังเพื่อนสมาชิก ได้เสนอแนวทางของทางออกของประเทศ
ถ้าโดยสรุปแล้วฮะท่านประธานฮะ สิ่งที่เราได้เห็นโดยตลอดสองวันก็คือ
อยากให้ท่านนายกลาออก อยากให้การแก้รัฐธรรมนูญ
อยากปฏิรูปสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นท่านใดในส่วนของซีกฝ่ายค้าน
สิ่งซึ่งเราเห็นต้องเรียนท่านประธานว่า
เราเห็นแต่บอกให้นายกลาออกกับในส่วนของที่ ในสภาที่ต้องการ
ถ้าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราจะได้ยินคำนี้บ่อยครับ
เพราะถ้าเผื่อไม่บอกให้นายกลาออก
มันก็ไม่ใช่เป็นการมาพูดกันในสภาระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนท่านประธานก็คือ

จากมีหัวข้ออยู่เพียงแค่สองเรื่อง
ลามออกมาเป็นในส่วนของการปฏิรูปสถาบัน
แล้ววันนี้เราก็ยังไม่เห็นโจทย์ที่ชัดเจนเลยก็คือ
คนที่ เสนอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที
ก็ยังไม่ทราบให้อยู่แห่งหนตำบลใด
ทราบมาแต่ว่าคนที่ไปเดินขบวน ก็คอยดูแต่มือถือ
ฟังคำสั่งจากมือถือ ก้มหน้าดูมือถือ
ก็แสดงว่าจะต้องมีคนที่อยู่ในบอลลูมอยู่ประมาณ
เอาละท่านประธานอย่างเก่งก็สิบคน
หรือสิบห้าคนยี่สิบคน หรืออาจจะเป็นสองแห่ง
แล้วก็สั่งการมา วันนี้มาถึงนั่ง มาถึงเดิน มาถึงหยุด
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นการชุมนุมที่ที่เป็นรูปแบบใหม่ที่
ต้องเรียนท่านประธานว่า เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้
ถ้าเผื่อพูดถึงเรื่องการสลายชุมนุมท่านประธานฮะ

ผมเองก็เห็นใจโดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานเกี่ยวกับในด้านเรื่องนี้
เพราะถือว่าม็อบหรือผู้ชุมนุมทุกคน
ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของเขาทั้งสิ้น

ท่านประธานก็เคยอยู่ในสภานี้เคยเห็นผ่านการประท้วงและการชุมนุม
ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสี่แยกคอกวัวจนถึงขนาดที่
นายทหารระดับยศพันเอก ต้องเสียชีวิต
การเดินขบวนถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาเสียชีวิต
แต่วันนี้อยู่ในรัฐบาลนี้ท่านประธานครับ
วันนี้เราไม่เคยเห็นอะไรที่เป็นความละมุนละม่อม
ผมต้องเรียนท่านประธานว่าการสลาย การชุมนุม
ถ้าไปเทียบกับ อาญาณประเทศทั้งหลายที่เขาถือว่าเป็นแม่แบบของประชาธิปไตย

ทั้งตีทั้งทุบมาฝรั่งเศสก็ทั้งตีทั้งทุบ
ผมก็เตรียมสคริปต์เอาไว้ในการที่เตรียมไว้จะมาเปิด
แต่เนื่องจากท่านประธานบอกว่า เราไม่อยากให้มีการที่ขัดแย้งกันมากขึ้น

ก็เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็อีกเช่นเดียวกันก็คือ
ไม่มีการเปิดคลิปในการอภิปราย
เป็นการอภิปรายว่ากันเนื้อเนื้อ
ใครจำเหตุการณ์อะไรได้ก็เอามาพูดกัน

ถ้าดูในคลิปต่างที่เห็นเวลาการสลายชุมนุม
โดยเฉพาะในส่วนของ การสลายชุมนุมครั้งนี้ที่ราชประสงค์
มีการเตือนครั้งที่หนึ่ง จะฉีดน้ำแล้วนะ
เตือนครั้งที่สองกำลังจะฉีดแล้วนะ

ผู้ชุมนุมผู้ประท้วงก็เฮ
โดนล่มล่มก็อยู่สภาพเดิม
ถามว่าการสลายชุมนุมวันนี้เป็นไงท่านประธานนะ
ใช้แรงดันต่ำในการที่ฉีดสลาย
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อมีคลิปมีดูในรูป
เราก็จะเห็นมีทั้งครีมทั้งค้อน

ไปกระทำตนเจ้าหน้าที่
ผมรู้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่

ผู้ชุมนุมคือลูกคือหลาน
จะทำอะไรคิดอยู่โดยตลอดเวลาว่า
นี่คือลูกคือหลานของเขา

มีการพูดบอกว่ามีการใส่สี

ผมก็ไปถามว่าสีนั้นมันสีอะไร
ฉีดไปแล้วถูกร่างกายผู้ชุมนุม

ถ้าเป็นอะไรก็คือลูกหลานของเรา

ปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งราย
ที่ มี เยื่อตาอักเสบ
แต่ถ้าเผื่อถามเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอะไรไหม
ตรงนั้นหลายลายมากเหลือเกิน
โดนครีมโดนอะไรต่างๆก้านล่ม

เป็นร่มที่ด้ามเหล็กที่ปลายปลาย
ทำมาจากเหล็กหกขุน

เราไม่เอามาคิดถึงเรื่องนี้ก็ได้

ผู้ชุมนุมคือลูกหลาน
บางครั้งจะใช้เวลาจาจาบจ้วง
อาจจะเลยไปบ้างทั้งพฤติกรรมทั้งคำพูด

ก็พยายามอดทนและอดกั้น

ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องอีกหลายเรื่อง
ซึ่งบางครั้งมันอาจจะเกิด

แต่สิ่งที่อยากจะเรียนท่านประธานก็คือ
การที่ได้มาพูดในสภาถึงสองวัน
เราถือว่าตรงนี้คือทางออก
บางคนบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอก

แต่ผมเองก็ได้มีโอกาสได้คุยท่านประธานเอง
วันนั้นท่านประธานเป็นคนไปเรียก
แล้วก็บอกว่าจะหาวิธีการทำอย่างไร
ท่านประธานเป็นคนดำเนินการก็คือ
ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรี
ถ้าวันนั้นท่านประธานไม่ทำเรื่องถึงท่านนายกรัฐมนตรี

เพราะท่านประธานพูดออกมาคำหนึ่งว่า
เปิดเร็ววันหนึ่งก็มีประโยชน์
วันนี้เราได้มีโอกาสได้มีการ
มาพูดกันโดยทั้งหมดก็คือ
ทำอย่างไร เพราะ ทุกๆคนก็คือลูกหลานคนไทย

เอาบอกว่าเดินขบวนมาเป็นแสน
แต่วันนี้ประชากรคนไทยมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคน
ความคิด ความเห็น อาจจะแตกต่าง
ต้องเรียนท่านประธานว่าลึกๆแล้ว ไม่ได้แตกแยก

ความไม่เข้าใจในช่วงนี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีครับท่านประธานครับ
ความเห็นที่แตกแยกวันนี้
มันเกิดเป็นสงครามระหว่างวัย
สงครามระหว่างวัยก็คือ
วันนี้อาจจะเป็นสงครามระหว่าง
รุ่นพ่อรุ่นแม่กับรุ่นลูก
วันนี้ต้องยอมรับความจริงเลยก็คือ
ความแตกแยกที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสถาบันครอบครัว

ซึ่งแต่ก่อนอยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจ
แต่วันนี้เปลี่ยนจากความรักและความเข้าใจ
เป็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน
พ่อแม่อาจจะมีความคิดที่เป็นห่วงลูก
ลูกก็อาจจะมีความคิด

แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีครับท่านประธานครับ
ผมเองก็ ต้องเรียนท่านประธานว่า
ตลอดระยะเวลาก็มีแต่เหตุผลที่บอกว่า

แต่ผมก็มีเหตุผลอีกอันเช่นเดียวกันก็คือ
ท่านนายก ไม่ต้องลาออกหรอกครับ

วันนี้ถ้าเผื่อท่านนายกลาออก
และสภาแห่งนี้เลือกนายกกลับมาคืนอีกล่ะ

และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา

ถ้าเรามาดูด้วยเหตุและผล
ที่เป็นประโยชน์กับชาติและแผ่นดิน

โดยเฉพาะการแก้ปัญหาโควิด
วันนี้จากอันดับที่เท่าไหร่เราไม่รู้
แต่วันนี้เรามาอยู่อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้
ในการดูแลและรักษาโรคโควิด

วันนี้รอบบ้านเราลองไปดูพม่า

ลาวเขมรไม่ต้องไปคิดเพราะว่า
เขาไม่มีสถิติที่จะมานับเหมือนอย่างบ้านเรา

ถ้าเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องโควิด
สามารถแก้ไขรักษาได้
ตรงนี้ไงฮะท่านประธานฮะที่ถือว่า
เป็นเหตุและปัจจัยหลักที่ท่านสมควรที่จะต้องอยู่ต่อ
วันนี้ท่านนายกมาจากขบวนการประชาธิปไตย
ที่ถูกต้องตามรัฐมนูล ปี สองพัน
อันนี้เราเห็นชัดเจนนะท่านประธานฮะ
แล้ววันนี้ถ้าเผื่อบอกให้ลาออก ลาออก
หลายท่านก็บอกว่าลาออกแต่วันนี้ผมต้องเรียนท่านว่า
ท่านออกโทรทัศน์บอกว่า ท่านถอยมาแล้ว
ท่านถอยมาแล้วก้าวหนึ่ง แล้วผมยังคิดในใจว่า
ท่านอาจจะถอยหลายก้าว ในการที่จะประนีประนอม
สองวันนี้ผมเดินขึ้นไปหาขึ้นลง ผมถามท่านครับ
วันนี้ สภาของเราเนี่ยจะหาทางออกทางไหน

ลองไปช่วยกันคิดดูสิ ทั้งวุฒิสสฝ่ายรัฐบาลและสสฝ่ายค้าน
จะทำอย่างไรที่คิดว่าจะเป็นทางออกของประเทศไทย
จะทำยังไงที่ให้ประเทศไทยได้เห็นทางในการที่มีความรักและความสามัคคี
ผมก็ตอนช่วงบ่ายขึ้นไปเรียนกับท่านประธานรัฐสภา ท่านชวน ท่านครับ
ในอดีตที่ผ่านมา ในตอนช่วงนั้น
ท่านประธานรัฐสภาคือท่านชัยชิดชอบ ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือการแต่งตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์
และปฏิรูปการเมือง ซึ่งเรียกกันสั้นๆว่า
กรรมการสมานฉันท์และปองดอง ก็มาคุยกันฮะ
ตั้งขึ้นมาขึ้นมา มีทั้งนักวิชาการ มีคู่ขัดแย้ง
ตอนแรกก็ไม่สำเร็จนะฮะ เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
แต่พอท่านชัยบอกว่าเป็นคณะกรรมการ
มีอะไรเอามาคุยกัน ปรากฏว่าไงครับท่านประธานฮะ
ก็ได้รับความร่วมมือ จากที่เคยเดินขบวนกันแทบทุกวัน
ท่านประธานสภาก็เห็นในตอนช่วงนั้น

ด้วยความเคารพท่านประธานวิบรัฐบาลนะครับ

ผมขออนุญาตประท้วงตามข้อบังคับข้อที่ห้านะครับ
ว่าเวลาเราหมดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ท่านท่านรองก็บอกแล้วว่าเวลามันหมดนะครับ
ก็อยากจะให้ท่านประธานวิบรัฐบาลนะครับ

ครับ เชิญนะครับ
ครับท่านประธานครับ
พอมาวันนี้นะท่านประธานครับเราก็ต้องกลับมา

เราจะทำอย่างไรที่จะให้ในส่วนของ
การตั้งคณะกรรมการชุดนี้

ความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น

ท่านประธานก็บอกว่าไม่ขัดข้อง

ที่จะต้องพูดคุยกันในส่วนของ

ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คณะรัฐมนตรี สอง

ซึ่งก็เหมือนกับท่านรองนายกจุรินทร์ที่ได้เสนอ

ก็เพิ่มเรื่องรัฐมนูลมาอีกเรื่องหนึ่ง

วิสามัญพิจารณาร่างรัฐมนูล

อาจจะมีข่าวดีด้วยด้วยซ้ำไปก็คือ

ในทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยใช้ มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ที่มีสสร.
แล้วก็ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกฝ่ายค้านว่า
ในส่วนของท่าน เราก็จะไปด้วยกัน
แต่วันนั้นเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าถ้าวันนั้นโหวตเลย
ถ้ามันไม่ผ่านล่ะ ถ้ามันไม่ผ่านแล้วทำไง
มันก็ต้องตกตกแล้วท่านจะเอามาเข้าใหม่อีก
มันก็ยิ่งเสียเวลาซึ่งเขามีข้อบังคับไว้อยู่แล้ว
ก็คือ คณะกรรมาธิการพิจารณาก่อนรับหลักการ
และเราก็ทำเสร็จ ส่งรายละเอียดทั้งหมด สี่ร้อย กว่าหน้า

ถ้าเราไม่รอไอรอ อาทิตย์หน้าเปิดสมัยสามัญ
เอาเข้ามาได้เลยครับ แต่ถ้ารอไอรอ ก็รออาทิตย์อีกถัดไป
อีกสักอาทิตย์ ผมก็คิดว่าในส่วนตรงนี้
ใครบอกว่าการเปิดสมัยประชุมวิสามัญนี้ไม่มีประโยชน์
แต่วันนี้เราได้ประโยชน์เต็มๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เรื่อง รัฐธรรมนูญ
ซึ่งผมเองก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า
ด้วยเวลาที่น้อยนิดและด้วยเวลาที่ต้องกำชับ
ก็เลยต้องขอเสนอตั้งคณะกรรมการในส่วนที่
จะหาทางออกให้กับประเทศไทยในตอนช่วงนี้
แล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้กรุณาเพิ่มเติมเวลาให้
ก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ